สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ กลับมา on tour กันต่อ แต่ก่อนจะไปพบกับร้านต่อไปขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่า ใครที่กำลังหิวอยู่อาจจะต้องจิกหมอนด้วยความหิวที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า
พื้นเมืองแบบโบราณไว้มากที่สุดเลยล่ะครับผมที่นี่เราจะมา
ค้นหาเรื่องราวของบะหมี่ฮกเกี้ยนกันครับ อย่ารอช้าตามผมไปเลยครับ
สวัสดีครับเฮีย สมชาย ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณโน้ตคร
การรวบรวมอาหารพื้นเมือง ของจังหวัดภูเก็ตมาอยู่ในจุดเรื่องแห่งเดียวกัน เพื่อจะให้รับนักท่องเที่ยวเวลามาถึงก็มีทานหมดทุกอย่างครับ ครับผมครับผม อ่าฮะแล้วการคัดเลือกร้านอาหารต่างๆที่มาอยู่ในเนี้ย มีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรครับ ครับ ผมต้อง
น้ำต้มยำโบราณน้ำซุปมันจะทำกับน้ำซุปไอหัวกุ้งหัวกุ้ง
แล้วก็มีหมูโลบะโลบะนี่คือพวกเหมือนกับหมูพะโล้
หมูพะโล้แห้งมันแบบที่ว่าทานกับน้ำจิ้ม
และนอกจากนั้นก็มีหมี่ผัดฮกเกี้ยน มีผัดเส้นใหญ่ของมีผัดภูเก็ตนะฮะ อ่า ฮกเกี้ยน ครับ
แล้วก็บีหุ่นกระดูกหมูเป็นกินกับน้ำซุปกระดูกหมูเป็นอาหารพื้นเมือง
เปี๊ยะสดครับ ปอเปี๊ยะสดฮกเกี้ยนครับ.
สูตรฮกเกี้ยน เป็นสูตรโบราณของของที่จะทำก็เกือบจะร้อยปี
เราก็ไปเจาะที่ร้านเลยครับค่ะครับครับเชิญครับ

นี่คือจุดเริ่มต้นของศูนย์รวมอาหารแห่งนี้เลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ อ่าคือโปเปี๊ยะนี่คือโปเปี๊ยะสดโบราณที่ว่าอากงเขานำมานะฮะ ยังไงครับ
ผมเคยมาจากเมืองจีนทำมาใกล้จะร้อยปีแล้วผมเป็นรุ่นที่สาม
เมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหน ขายอยู่บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนเขาเมื่อก่อนก็จะเป็นโรงภาพภาพยนตร์
โรงหนังเก่าอ่าฮะแล้วก็มาย้ายมาอยู่ฝ่ายนี้อ่าฮะฝ่ายนี้นี่เมื่อก่อนก็เป็นพวกโรงไม้เก่า
โรงงานคีบยางแล้วก็คนจีนเข้ามาเช่าทำเป็นแต่เตรียมเป็นแบบสภากาแฟของคนจีนอะ
แล้วก็ผมเริ่มต้นมาจากนี้แล้วก็พ่อมาขายขายที่บริเวณนี้ ครับ
เรื่องต้นปกเปี๊ยะฮกเกี้ยนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ
เจ้าแรกในภูเก็ตครับ ครับ อันนี้เจ้าแรกในภูเก็ตเลย แล้วอุปกรณ์พวกนี้นี่เก่าแก่ไหม
โบราณไหม ไอ้อันนี้มาชุดนี้ชุดใหม่ครับชุดเก่าแก่นี่มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่ามันอยู่ที่หน้านู่นฮะ
พาขึ้นรถไปแล้ว อ๋อโอเคยังมีโอกาสนี่คือชุดใหม่แล้วใช่ไหม
คือมาย้ายมารวมอาหารเนี่ยครับเราไม่อยากเหงาไม่อยากอยู่คนเดียว
ก็เลยชวนเพื่อนร้านดังที่เป็นอาหารพื้นเมืองมารวม มารวมแห่งเดียวกันครับ
ร้านลกเทียนในสมัยแรกๆนะคะ ก็มีแค่ร้านปอเปียะร้านนี้ ที่ตั้งขายอยู่ตรงนี้ประมาณ ห้าสิบ ปี
เฮียสมชายเข้ามารับช่วงต่อก็ได้เกิดไอเดียอยากนำอาหารพื้นเมืองภูเก็ตอื่นๆเข้ามาไว้ที่นี่ด้วย
ปัจจุบันร้านลกเทียนนะคะจึงได้กลายเป็นศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองของภูเก็ต

อ่าโอเคเดี๋ยวลองชิมซิว่าเป็นยังไงวิธีการทานทานยังไงนะครับ
เปี๊ยะสดนี่มันจะประกอบครับกับด้วยผักมันแก้วนะฮะกุ้งหมูแคบหมู ครับ อ่าฮะ
อันนี้มันแก้วเหรอฮะ อ๋อเอาล่ะเดี๋ยวลองชิมดูสิครับนั่นมันแก้วครับ
เปี๊ยะสดโบราณกว่าร้อยปีนี่เป็นยังไง นะครับขอบคุณครับครับ
โหเผ็ดอะเผ็ดเนอะ ครับอันนี้มีมีเผ็ดกับหวานครับ อืม
ว่าพี่โน้ตไม่ไม่ไม่ทานเผ็ดมีน้ำจิ้มหวานก็มีสำหรับเด็ก อืม
กรอบกรอบมันมันนะฮะแล้วก็รสชาติน้ำจิ้มนี่เข้มข้นเลย
เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปเมนูโบราณเหมือนกันโลบะโลบะ

อันนี้คือ โลบะมันคืออะไรครับ นี่คือโลบะครับ
โซบะคือเครื่องในหมูหัวหมูลิ้นหมูหัวใจหมูครับ
อ่าฮะ เป็นใส่เรียกเครื่องพะโล้ครับ
แล้วก็บางอย่างนี้ต้องมาทอดอีกครั้งหนึ่ง อ่ามีอะไรที่ทอดบ้างครับ
นี่อะไรครับ คืออะไรอะ อ่านี่เกี้ยนครับเกี้ยน อ่า
เคี่ยนมันคล้ายๆกับหอยจ้อนะมันเป็นไส้ของหมูสับ
ไส้เป็นหมูสับ ห่อฟองเต้าหู้เอาไปทอด ฟองเต้าหู้
ใช่ฮะ ลองลองลองนี่น้ำจิ้มใช่ไหม อันนี้ไส้หมูครับ
ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มทำจากอะไรครับน้ำจิ้มนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
ของโลบะเป็นสูตรในของที่บ้านนะฮะ ครับครับ ของที่บ้านเลยนะฮะอันนี้เก่าแก่
ลองดูสิอันนี้ขายมากี่ปีแล้วโลบะนี่ โลบะนี่ก็เป็นสูตรโบราณนานเหมือนกันครับ
เป็นอาหารพื้นเมืองเหมือนกันครับ อืม เอออร่อยเลยน้ำจิ้มคล้ายๆกับ
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะใกล้เคียงกันครับหวานหวานมันมันครับอ่า
ออกเผ็ดๆหน่อย ครับ ไปดูร้านต่อไปเลย ไป
เอาละครับผมอันนี้ร้านอะไรครับเฮียครับ
ครับร้านมีมีผัดฮกเกี้ยน มีผัดฮกเกี้ยนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
มากี่ปีแล้วครับเนี่ยโอ้ตั้งแต่แม่ผัดมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
ร้านนี้เปิดมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว ไม่ใช่ร้านนี้ย้ายมาจากร้านอื่น
กันมาเจ็ดสิบปีไหนขอชิมหน่อยซิบะหมี่ฮกเกี้ยน นี่เลย เลยค่ะ
ใส่ไข่หมกก่อนเดี๋ยวใส่ไข่ด้วย สูตรมันต้องมีไข่หมกด้วย ใส่ไข่ด้วย อ๋อ
สูตรต้องมีไข่ด้วย นี่เลย
ต้องเป็นไข่อย่างนี้ด้วยสูตรแท้แท้ฮกเกี้ยนต้องมีไข่ ค่ะมีไข่หมกค่ะ

รสชาติจัดจ้าน อร่อยใส่
อะไรบ้างครับเนี่ย มีผักแล้วก็มีปลาหมึกมีลูกชิ้นแล้วก็มีปลาเนื้อสดแล้วก็มีหมูแดง มีหมูแดงทุกอย่างผัดรวมกันหมดเลย
กับใส่ซอสพวกนี้ ค่ะ โอเคอร่อยมากครับผมเดี๋ยวติดไปเลยนะ

นี่แค่พาทัวร์รอบร้านเท่านั้นนะคะคุณน็อต

เพราะช่วงหน้าเราจะพาไปทานเมนูบะหมี่หกเกี้ยนน้ำสูตรเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีกัน
รับรองว่าอร่อยไม่แพ้เมนูอื่นอย่างแน่นอน
ส่วนตอนนี้ไปพักกันก่อนแล้วกันค่ะ